ทีนี้มาดูคดีของน้องหญิงค่ะ
กรณีที่น้องหญิงไปเที่ยวสถานบันเทิง

แต่เป็ดพาแฟนไปด้วยแฟนชื่อท็อป
พาน้องชายไปชื่ออ๊อฟ
ขากลับเนี่ยเหมือนกับเป็ด
ก็พยายามจะยัดเยียดให้น้องหญิงขึ้นรถเทรลเลอร์ไปกับอ๊อฟ

บาดเจ็บสาหัสแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต
เรื่องของคดีความนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

ทีนี้เนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่าได้คุยกับทางโรงพยาบาล
โรงพยาบาลการุณเวทที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
ก็ได้คุยกับพยาบาลที่รับตัวน้องหญิงเข้าไปที่โรงพยาบาล
พยาบาลบอกว่าตอนที่รับน้องหญิงเข้าไป
เขาถอดกางเกงขาสั้นของน้องหญิงถอดกางเกงชั้นในของน้องหญิง
ใส่ถุงแยกกันแล้วก็จังหวะบังเอิญ
แม่บ้านมาพอดีเอาไปทิ้งเลยเห็นเป็นเหมือนขยะติดเชื้อเนี่ยค่ะ
ทางนายอัจฉริยะและครอบครัวของน้องหญิงก็เลยบอกว่า
จะดำเนินคดีนะจะดำเนินคดีกับโรงพยาบาลนี้

ไปกับคุณพ่อคุณพ่อสุบินยาวิราชพ่อของน้องหญิงนางสาวนารีการยาวิราช
ที่เสียชีวิตนะคะก็ไปที่ กองบังคับการปราบราม
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนบอกว่าจะดำเนินคดีเอาผิดนะคะ
กับพยาบาลแม่บ้านด้วยค่ะที่โรงพยาบาลการุณเวช
จังหวัดพระนครศรียุธยาในข้อหาก็คือเป็นความผิดทำลายหลักฐานวัตถุพยาน
เพราะว่าพยาบาลเป็นคนให้ข้อมูลเองบอกว่าเนี่ยคืนให้ครอบครัวของน้องหญิง
ไปหมดแล้วกางเกงชั้นนงชั้นในอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายพอคุยอีกที
บอกว่าเอาไปทิ้งคือเหมือนกับให้การที่เป็นพิรุธหลายอย่าง
แล้วก็พูดไม่ตรงกันด้วยค่ะครั้งแรกบอกคืนไปแล้ว
ครั้งที่สองบอกเอาไปทิ้งแล้วเนี่ยค่ะ
ทีนี้เนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะคะนายอัจฉริยะบอกว่ากางเกงชั้นใน
ที่เป็นของส่วนตัวของคนไข้เนี่ยจะต้องคืนให้ญาติ
กางเกงชั้นในมันไม่ใช่ขยะติดเชื้อเหมือนที่พยาบาลอ้าง

ขยะติดเชื้อมันก็จะเป็นประเภทแบบเข็มฉีดยาสำลีที่เปื้อนเลือดอะไรแบบนี้ค่ะ
พฤติกรรมของพยาบาลและแม่บ้านที่เอาไปทิ้งเนี่ย
มันผิดปกติตั้งใจจะปกปิดปิดบังอะไรหรือเปล่า
กางเกงชั้นในเป็นพยานหลักฐานสำคัญของคดี
ทางโรงพยาบาลไม่ควรจะเอาไปทำลายไม่ควรจะเอาไปทิ้งนะคะ
อัจฉริยะบอกแบบนี้และสำคัญเลยค่ะ
ขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล

โรงพยาบาลบอกว่ากล้องเสีย
กล้องวงจรปิดเสียนายอัจฉริยะก็เลยบอกว่า
มันยิ่งมีพิรุษเข้าไปใหญ่อะค่ะ
กางเกงในของน้องหญิงนะครับเป็นถือว่าเป็นทรัพย์สินของน้องเขา
และเหตุใดนะครับถึงต้องโกหกเราด้วยนะครับ ว่ากางเกงในได้คืนให้กับคุณพ่อของน้องหญิงไปแล้วนะครับ
โดยผ่านน้องรุ้งน้องเจนนะครับ
ซึ่งจริงแล้วจากการที่เราดูวงจรปิดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมา
เราพบว่ากางเกงในนะครับ ไม่ได้มีการใส่ถุงตามที่พยาบาลและแม่บ้านหรือผอโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ

ถ้าหากว่าวันนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ เอากล้องวงจรปิดมาเปิดเนี่ย
ผมเชื่อว่าความจริงจะปรากฏนะครับว่าไม่ได้มีการเอากางเกงในใส่ถุงจริง
เพราะวันนั้นผมก็เข้าไปดูอยู่กับคุณพ่อเขานะครับ
ซึ่งเราได้รับการยืนยันจากน้องเจนนะครับ
ที่เข้าไปในห้องฉุกเฉินในขณะที่นะครับในวันที่เกิดเหตุ
น้องเจนยืนยันนะครับว่าไม่มีถุงขาวถุงแดงทั้งสิ้น
สิ่งสำคัญคือ เราเองเนี่ยตั้งแต่แรกมาเนี่ย

เพราะกางเกงตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่เขาสวมท่อไปใช่ไหมครับ
แต่ว่ากางเกงในเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นกางเกงในที่
อยู่ในขณะที่เกิดเหตุมันมีความสำคัญ
คือถ้าเขาบอกความจริงกับเราว่าเขาทำลายทิ้งไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันที่เราไปสอบถามเขายี่สิบเก้านะครับเราก็ไม่มีปัญหา
แต่นี่คือเขาพยายามปกปิดแล้วกระทั่งวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเราว่ากล้องวงจรปิดที่เราไปดูวันที่ยี่สิบเก้าครับ
เขาบอกว่าเขาเสียแล้วก็คือขัดข้องไปแล้วนะครับ
แต่นี่ยิ่งเป็นพิรุษให้เราเรามั่นใจมากขึ้นว่า
น่าจะมีอะไรที่มันนะครับน่าสงสัยมากขึ้น
เนี่ยค่ะก็ยังเป็นประเด็นที่ทางครอบครัวของน้องหญิงติดใจสงสัย
แล้วก็จะมีการฟ้องแพ่งด้วยนะคะ
เป็นการเรียกร้องค่าเสียหายจากโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ก็คือจะเดินหน้าค่ะทวงความเป็นธรรมให้กับน้องหญิงจนถึงที่สุดนะคะ
ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีกางเกงชั้นในที่เป็นหลักฐานสำคัญ
เพื่อที่จะตรวจดูว่ามีการล่วงละเมิดหรือเปล่ามีการข่มขืนหรือเปล่านะคะ